คนแน่นเนี่ยเบาได้เบานะฮะ อืมไปดูเรื่องของเอ่อ
ผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้ากันหน่อยนะคะก็ยังมีคนติดเชื้ออยู่ที่บ้าน
แล้วก็รอการรักษาอยู่แต่ว่าจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วง
อยากให้ไปดูตรงนี้หน่อยค่ะศูนย์ดูแลผู้สูงวัยด้านบ้านกัลปพฤกษ์นะคะ
อยู่ที่เขตทวีวัฒนาปรากฏว่าที่นี่เนี่ยนะคะ
ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อรวมแล้วเนี่ยเจ็ดสิบคนเนี่ยค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นผู้สูงอายุอยู่รวมกันกลุ่มใหญ่เลยนะคะ
เสี่ยงด้วยสิ อ่ากลุ่มเสี่ยงด้วยแล้วก็คาดกันว่ายาและอุปกรณ์ที่มีเนี่ย
ไม่สามารถรองรับสถานการณ์นี้ได้นะคะก็ส่งข่าวนี้มา
อยากจะวิงวอนทีมแพทย์หรือผู้ที่ดูแลเนี่ยช่วยช่วยส่งเข้าไปดูหน่อยนะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุบ้านกรปภึกตอนนี้เนี่ยนะคะ
ประกอบด้วยผู้สูงอายุ สามสิบ คน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอีกกว่า สามสิบ คน
เริ่มทราบผลว่าติดโควิดตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ทางศูนย์ได้รับยาและได้รับคำปรึกษาจากแพทย์โรงพยาบาลราชพิพัฒน์เรียบร้อย
แต่ว่าเขาห่วงแบบนี้ค่ะว่าผู้สูงอายุเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง
และอุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันรวมถึงออกซิเจนที่มีอยู่ไม่สามารถรองรับได้
สถานการณ์เขาคาดว่าจะรุนแรงกว่าที่เป็นอยู่นะคะ
แล้วก็โรงพยาบาลเองก็ไม่มีเตียงรองรับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็อยากจะขอให้ทางการส่งทีมหรืออุปกรณ์เข้าไปเสริมหน่อยนะคะเข้าไปดูแลหน่อยนะคะ
ซึ่งล่าสุดก็มีรายงานเข้ามาบอกว่าทางพื้นที่นะคะ
เจ้าของเขตทวีวัฒนาได้นำผู้ป่วยไปกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้ก็คือที่ศูนย์ดูแลผู้สูงวัยบ้านกัลปพฤกษ์ที่เขตทวีวัฒนานะคะ
และถ้ามาดูสถานการณ์ของผู้ที่ติดเชื้อนะคะ
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่สิบเอ็ดแล้วนะคะที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยอยู่ในหลักหมื่นนะคะ

วันนี้ตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ รายนะคะ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด รายนะคะ เอ่อ หนึ่งร้อยสิบแปด ศพค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของวัคซีนไฟเซอร์ค่ะจำนวนหนึ่งล้านห้าแสนโดสค่ะที่ทางสหรัฐได้บริจาคให้กับไทย
ก็จะมาถึงประเทศไทยในอีกสองวันข้างหน้านะคะ
วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ก็มีกลุ่มหมอไม่ทนและเครือข่าย
ได้ไปยื่นหนังสือถึงสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาค่ะ
เพราะว่ากังวลเรื่องความไม่โปร่งใสในการกระจายวัคซีนไฟเซอร์นะคะ
ในแถลงการระบุถึงความกังวลต่อการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์
ซึ่งทางเครือข่ายต้องการผลักดันให้การจัดสรรวัคซีนนั้นเกิดความโปร่งใสและยุติธรรมมากที่สุด
เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์หรือกลุ่มบุคคลเปราะบางได้รับการฉีดเป็นอันดับแรกนะคะ
เครือข่ายก็ขอให้ทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ
เปิดเผยเส้นทางการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์อย่างละเอียดให้สาธารณชนได้รับทราบด้วยค่ะ